ไปดูเรื่องราวที่ว่ากันว่า
วงการพ่อบ้านแม่บ้านต้องสั่นสะเทือน
เอ้าวิธีการล้างพัดลมของคุณยายท่านนี้
ทำให้วงการพ่อบ้านแม่บ้านสั่นสะเทือน
พอกับการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวเลยทีเดียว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

เตือนกันดูแลกันด้วยแล้วกันนะคะ